เหตุการณ์นี้ที่จันทบุรีค่ะเมื่อภรรยาสงสัยสามีว่ามีกิ๊กหรือมีผู้หญิงคนอื่น
ความสงสัยนั้นมักจะแม่นเสมอเลยอะค่ะพี่อุ๋ย ภรรยาตามไปแล้วไปเจอสามีอยู่ในห้องพักกับผู้หญิง
แต่กลายเป็นว่าตัวภรรยาบอกว่าพอเธอบุกเข้าไปใช่ไหมคะเธอถูกทำร้ายจนเธอต้องร้องขอชีวิตเดี๋ยวไปดูเหตุการณ์กันค่ะ
มึงมีเมียน้อยมึง เอาแต่เสือกเป็น เมียน้อย แล้วตรงไหนแล้วตรงไหน ไปสิไปสิ เดือนที่แล้วมึงยังไปหากูอยู่แล้ววันที่ เก้า อย่าอย่าอย่ามึงอย่ามาสนเล่ ก็กูเลิกกับมึง แล้ว กูก็เลิกกันแล้ว โอ้ย เออ เมียเมียเมียเมีย เมีย เมีย มึงอย่ามึงอย่า ช่วยด้วยช่วยด้วยเจ้าค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยผัวจะฆ่าหนูช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย เอาสิ
นี่คือคลิปที่ภรรยาถ่ายเอาไว้นะคะ
เธอตามสามีไปเพราะสงสัยว่าสามี

สุดท้ายไปเจอสามีอยู่กับผู้หญิงคนอื่นในห้องพัก
ในพื้นที่อำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี

แต่สุดท้ายเนี่ยภาพมันก็สั่นแบบเนี่ยนะคะ

แล้วเธอก็ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือเหมือนเธอถูกทำร้าย
วันนี้ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบให้นะคะ
ลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังหนึ่งที่อำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรี

ขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะเรียกเธอว่านางเอก็แล้วกัน

เธอบอกว่าเธอเป็นคนถ่ายคลิปนี้เอาไว้
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้า สิบสอง กันยายนปีที่แล้ว

เพราะระแคะระคายว่าสามีซุกผู้หญิงอยู่ในห้อง
สุดท้ายเจอจริงสามีอยู่กับผู้หญิงจริงค่ะ
ก็เลยบุกเข้าไปถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
แต่กลายเป็นเธอเองถูกทำร้ายจนมือถือตก
มือถือพังไปเลยนะคะเนี่ยภาพมันเลยสั่นสั่นอย่างเงี้ยค่ะ

เพราะเธอถูกทำร้ายมือถือร่วงไปเลย

ข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วฟ้องเรียกค่าเสียหาย
จากผู้หญิงที่เป็นแฟนใหม่ของสามีเธอด้วย
แต่คดีมันไม่คืบหน้าตอนนี้เธอบอกเลยว่า
สามีมาเซ็นใบหย่าให้เธอก็แล้วกัน
ส่งเงินเลี้ยงดูลูกสองคนให้เธอก็แล้วกัน

เพราะว่าเหตุการณ์ที่เห็นในคลิปนี้มันไม่ใช่ครั้งแรก

สามีมีผู้หญิงคนอื่นมาแล้วสองครั้ง
อีกครั้งที่เห็นคลิปนี้คือครั้งที่สามแล้ว
เขาทำร้ายแล้วโทรศัพท์ตก อ๋อเขาทำอะไร
เขาเอาผ้าที่ผ้าคุณหนูที่พันมือนะ พอพี่เข้าไปเขาเตรียมเลย อืมแล้วก็ดังในคลิปเลยแล้วเขา
แล้วก็พี่ก็ล้มเขาเอาเท้าเหยียบพี่ไว้
แล้วเขาก็ดึงผ้าโดยที่ ปิดปากปิดจมูกพี่
ดึงเหยียบพี่แล้วก็ดึงพี่ก็เกือบตายอะ

เราจะหย่าไหมหรือว่าจะรอเขากลับมาให้เขาเลิกทางนู้น
ที่แรกพี่ก็รอนะ เผื่อเขาจะกลับตัวกลับใจ
เหมือนครั้งก่อนที่เขากลับมาหาพี่หาลูก
แต่มันนานเหลือเกินพี่ให้โอกาสเขาตั้งแต่จับได้ครั้งที่สามเนี่ย
ณเวลานี้เขาก็ไม่เคยลงมาเคลียร์
พี่ก็เลยบอกลูกว่าเราแม่ตัดใจแล้วนะ
นี่คือตัวนางเอที่เป็นภรรยาบอกว่าก็รอเขานะ
หวังว่าวันหนึ่งเขาจะกลับตัวกลับใจ
กลับมาอยู่กับภรรยามาอยู่กับลูก
ลองฟังความทางฝั่งผู้ชายดูนิดหนึ่งคุณผู้ชมค่ะ
เราไปคุยกับในบีนามสมมุติอายุห้าสิบเอ็ดปี

ยอมรับว่ามีผู้หญิงใหม่จริง
จริง จริงค่ะเขามีผู้หญิงคนใหม่ค่ะ หืม

แต่ไม่ได้ทำร้ายภรรยานะ
เป็นการป้องกันตัวก็ภรรยาเขานั่นแหละบุกเข้ามาในห้องมีอาวุธมาด้วย
จะมาทำร้ายเขาก่อนเอามีดมาเอากันไกลมานี่นะคะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าที่ผ่านมาเนี่ยถูกนางเอนามสมมุติ
ผู้เป็นภรรยาเนี่ยลงมือทำร้ายร่างกายตลอดเลย
นางเอบอกอยากหย่าใช่ไหมผมพร้อมนะ พร้อมเซ็นหย่าให้เลย
แต่นางเอยื่นข้อเสนอว่าถ้าจะหย่ากันพาผู้หญิงคนใหม่มาให้เจอด้วย
ให้พาไปหย่าด้วยอย่างเงี้เหรอให้พาไปวันหย่าด้วย
ให้พาไปเจอด้วยกันสามีบอกใครจะกล้าพาไป
พาไปมันจะเป็นเรื่องเป็นราวจะมีเหตุทำร้ายร่างกายอะไรกันหรือเปล่า

ตัวสามีบอกว่าทุกเดือนเนี่ยส่งเงินให้นะเดือนละหมื่นสอง
ส่งช้าบ้างแต่ส่งให้ส่งให้ตลอด
แต่ล่าสุดเนี่ยนางเอผู้เป็นภรรยายื่นข้อเสนอมาใหม่อีกแล้ว
ถ้าจะหย่ากันขอเพิ่มแล้วนะหมื่นสองไม่เอาแล้วขอเดือนละหมื่นห้า
แต่สามีบอกโอ้โหผมภาระเยอะอะไหนจะผ่อนรถไหนจะอะไร
ผมไม่พร้อมที่จะจ่ายเยอะขนาดนั้น
ผมยอมรับไหมว่าผมมีใหม่ว่าผมมีกิ๊กมีเมียน้อยจริงยอมรับ

ผมลูกผู้ชายพอนะครับผมเป็นลูกผู้ชายพอ
ผมไม่มีการทำร้ายยืนยันเลยว่าไม่ได้ทำร้ายนะครับ
ไม่ได้ทำร้ายร่างกาย ที่เห็นอยู่ในมือผมมีผ้าขนหนูพันอยู่
นั่นก็คือว่าเขาถือกันไก่ถ้าดูดีถ้าคนจะเข้าไปตบหรือจะเข้าไปตีเนี่ย
กล้องโทรศัพท์มือถือมันต้องสั่นมันต้องไหวมันต้องอะไรมากมายกว่านี้
อันนี้เขาส่องมาข้างนอก ถ้าดูจากในกล้องเขาส่องมาจากข้างนอก
ส่องมาข้างนอกอย่างเดียว แล้วทำไมกล้องไม่มีสั่นเลย มีแค่เลื่อนแค่นี้เอง
สุดท้ายสามียอมรับทุกอย่างว่าเคยมีกิ๊กเคยมีผู้หญิงอื่นหลายครั้ง
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกแต่พร้อมอยากหย่ามาเซ็นหย่ากัน
แต่เรื่องเงินที่ต้องให้รายเดือนอะไรเดี๋ยวว่ากันอีกที
อย่างนี้ก็ต้องให้ทั้งสองฝ่ายมาคุยกันมาเจรจาเพื่อหาข้อยุติ
แต่ถ้ามีทะเบียนสมรสจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
มันก็สามารถฟ้องร้องดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายได้ไงคะ
คือพี่บีอาจจะผิดขั้นตอนไปหน่อยนะผมว่านะคือยังไงก็ต้องเคลียร์กันให้เรียบร้อยก่อน
ใช่ไหมพอไปมีคนอื่นก่อนแล้วทีนี้มันก็วุ่นวายล่ะ